ปล่อย ไม่เคยพูด
ปล่อยเธอพูดจริงๆหรือเปล่าฉันไม่ชอบฉันไม่โอเคนะ

เราคุยกันแค่ธุรกิจแล้วก็จบไปแล้ว แค่นั้นทำไม

เมื่อกับฉันเธอพูดถึงกงอีกแบบหนึ่งว่าสนิทกันมานาน
เป็นคนปั้นเด็กคนนี้เป็นคนเปลี่ยนลุคทำคอลลาเจน
ได้กำไร สิบหก ล้าน ตอนนั้นกูอยู่ฮ่องกง

ไม่โอ้โห ตูม เลิกเลิกพูดแบบนี้ ฟัง นะฟัง อย่ามาเลือก

กูเป็นพี่มึง มึงเอา

ตั้งแต่ถุงมือตั้งแต่ เอ ที เค เลยแล้ว

แล้วมึงไม่มึงหลีกเลี่ยงกูตลอดเวลา
ไม่ โอนให้ กูสักทีหนึ่ง ไม่ ก้มเปิดไลน์สิถ้างั้นน่ะ เปิดไลน์เลย อย่า อย่า อย่ามันเปิดให้เปิดให้ดูได้ โอ้ มึงใส่กำไล อีเอ็ม ด้วยซ้ำ แบบเนี้ย
เธอเป็นมิจฉาชีพ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหกำไรเอ
มึง เออ

กูอยู่ไหน หยุด ตอแหลเงินกูล่ะ ไฟด้วยค่ะ เปิดไฟนะมึงบอกว่ามึงเอาเงินไปให้กูลงทุน ทอง เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ ดูเรียกทีมมาดิ แล้วเงินล่ะ ทำแล้วทำไมถึงไม่คุยกันดีๆอะที่เวลาตอนคุยกันตอน

ตอนนี้เลย ไม่ สิ้นเดือน ไม่สอนอได้ สิ้นเดือนคืนค่ะ ไม่ไปสอ นอเลย ทั้งนั้นอะไม่ต้องตอแหล มึงโกหกหลายรอบแล้ว
สอนอได้อยู่แล้ว เมื่อวานนายโทรไปไหม บอกว่าเอารถเข้ามาให้หน่อย จะเปลี่ยนรถให้ มึงเอามาเป็นหลัก
ประกันให้กูไม่ใช่เหรอ รถสองคันนั้นน่ะ
เป็นหลักประกันให้กูนาฬิกาสามเดือนมึงก็ของปลอม

ก็เปิดดูในไลน์คลิปทุกวันฉันโทรหาเธอทำไมเธอไม่ตอบ
ไม่ตอบ บอกให้เข้ามาคุยกันเธอก็ไม่คุย ไม่พี่มัน

คิดว่ากูโอเคไหม ก็กูกูด่าได้แต่ ขอแป๊บนึงกูขอคุยดี
รู้เรื่องไงผมคุยเป็นเดือนแล้ว กูคุยกับมึง แล้วมึงไม่เคย ให้กูสักทีนึงมึงบ่ายเบี่ยงมึง

ประเด็นสองคันนี้มันผิดปกติไง มันผิดปกติ คุณ ว่า มีหลักฐานทุกอย่าง ดูนะ

เราเอาเงินกู้มาแปดล้านจริงหรือเปล่า

ทำธุรกิจอะไรกับเขา เกี่ยวกับทองดูนะ แล้วเราแล้วที่อ้าง

อ้างเพื่อเอาไปทำธุรกิจหรอไม่เคย อ้าง ไม่ เคยพูดว่า สาม ปี อย่าพูดเลย บอมบอกว่า รู้จักพี่สามปี support มึงพูด มึงพูดเธอพูดอย่างนี้ จริงๆ หรือเปล่า เธอ

หรือเปล่า มึงจะรู้จักกูสามปีไหม กูรู้จักมึง ไม่ถึงเดือนไม่เคยพูดว่ารู้จักมึงมาสามปี ขึ้น รถไปกับตำรวจ